ติดตามกันต่อที่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
อุบัติเหตุล้อของรถพ่วงเนี่ยฮะ
ขณะขับอยู่หลุดกระเด็นไป
แล้วก็ไปกระแทกกันกับพนักงานของเอกชนบริษัทหนึ่ง
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บจำนวนมากครับ
ตำรวจภูทรพระอินราชาครับ
ที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
เข้าไปตรวจสอบเหตุอุบัติเหตุ
ล้อของรถพ่วงเทลเลอร์หลุดกระเด็นไปชนกับพนักงาน
เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับที่ถนนพระหลโยธิน
ตำบลเชียงรากน้อยจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
ที่เกิดเหตุไปพบล้อของรถเทลเลอร์ขนาดใหญ่หนึ่งคู่ครับตกอยู่
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บอีกสามคนถูกนำส่งโรงพยาบาลบางปะอินนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนางขวัญตาป้อมสุวรรณอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นชาวชายภูมิถูกล้ออัดเต็มร่างกายครับ
ส่วนคนเจ็บคือนางสาวเนธนภาศรีฉลานะครับอายุ สามสิบหก ปี
แล้วก็นางสาวสุทัยรัฐหนูทิพย์อายุสามสิบสามปี
นางสาวสุภาพรสุธิศักดิ์อายุสี่สิบสองปีทั้งหมดนั้นทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ
ในนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคที่อำเภอบางปะอิน
ตรวจสอบห่างออกไปประมาณห้ากิโลเมตร
พบรถพ่วงเทลเลอร์สิบแปดล้อจอดอยู่ที่ริมถนนสายเอเชีย
ภาพที่เห็นเนี่ยคือ ล้อด้านหลังซ้ายหลุดหายไปครับ
และพบนายสารวุฒิไหวดีอายุ สามสิบ ปีคนขับกำลังเดินหาล้อรถอยู่บริเวณใกล้เคียงแต่ว่าไม่พบ
ตำรวจจึงนำตัวไปสอบปากคำ
นายสารวุฒิก็เล่านะครับว่าขับรถเทลเลอร์เปล่าไปรับสินค้าที่ลบบุรี
ไปที่เกิดเหตุล้อด้านหลังซ้ายหลุดกระเด็นพุ่งไปชนกับกลุ่มพนักงานที่ยืนรอรถอยู่ริมทาง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บซึ่งเหตุการณ์นี้คนขับรถเองบอกว่าไม่รู้ตัวนะครับ
เมื่อวิ่งรถไปประมาณห้ากิโลเมตรจึงจอดรถดูเพื่อตรวจสอบก็พบว่าล้อหลุดหายไป
จึงรีบเดินตามหาแต่ไม่พบกระทั่งตำรวจนำตัวไปสอบปากคำ
เบื้องต้นตำรวจก็ตั้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บครับ